ตลอดตลาด

ตลอดตลาดมาแล้วค่ะวันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะจ๊ะ
มาดูราคาของผักวันนี้กันหน่อยค่ะ

ผักบุ้งจีนสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะ